ก็หลายห้างที่วันนี้ผู้ว่ากรทมไปตรวจสอบในกรุงเทพ
บอกว่าได้รับความร่วมมือจากทางห้างแล้วก็ร้านค้าในการปฏิบัติตามมาตรการเป็นอย่างดีนะครับ
โดยรวมแล้วมีคนที่มาที่ห้างในวันแรกที่เปิดอีกครั้งเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบนะ
ทุกคนประชาชนที่มาก็ให้รับได้ให้ความร่วมมือดีนะครับ
แต่ทางผู้ว่ากรทมก็ฝากบอกว่าก็ไม่ต้องรีบมาใช้บริการกันก็ได้

เพราะว่าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเต็มที่ทุกอย่างนะครับ
ส่วนสิ่งที่ขอความร่วมมือก็คือ
ไม่อยากให้ไปใช้บริการกันอย่างหนาแน่นจนเกินไป
ก็ทยอยกันไปก็แล้วกันนะครับ
ศูนย์การค้าหลายแห่งที่วันนี้เราไปตรวจสอบนะครับ
เซ็นทรัลพระรามสองเซ็นทรัลลาดพร้าว
คนก็มากันพอสมควร
อีเกียบางนานี่คนก็มาเยอะอยู่นะ
โอ้โหนี่ต่อคิวล้นออกมาข้างนอกเลยอะ

เพราะว่าเขาต้องวัดเรื่องของพื้นที่ของเขากับจำนวนคนที่เข้ามา
จะได้เดินกันไม่แออัดมากนะครับ
มาตรการการคัดกรองผู้มาใช้บริการนะครับ

ท่านไปต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชัน
ไทยชนะเพื่อคัดกรองประวัติก่อนเข้าไปใช้บริการ
ตรวจเช็คจำนวนคนที่มาห้างจะเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มใช่ไหมทุกห้างถึงสองทุ่มขออภัยถึงสองทุ่มนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่จะไปท่านก็เตรียมพร้อมไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
ส่วนเรื่องของโซเชียลที่เขากังวลเรื่องของปิดห้างไปนาน
แล้วข้าวของเครื่องใช้สินค้าในห้างจะขึ้นราหรือเปล่า
นี่ภาพที่ต่างประเทศนะครับมาเลเซียนะ
ใช่ค่ะคือภาพนี้พอออกมาในโซเชียลหลายคนกังวลเลยว่า
โอ้โหแล้วอย่างนี้ฉันไปเดินห้างเนี่ยสินคงสินค้าขึ้นรา
ท่อองค์ถ่อแอร์อะไรมันอันตรายกับระบบหายใจไหม
เรื่องนี้ทีมข่าวไปสำรวจที่ห้างเซ็นทรัลปลิ่นเกล้านะคะว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่า

สินค้าผู้ประเภทเครื่องหนังเนี่ยไม่ได้รับความเสียหายหรือว่าขึ้นราแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าห้างปิดก็จริงแต่ว่าไม่ได้ปิดทั้งหมด
ในส่วนของซุปเปอร์มาร์เก็ตก็ยังเปิดอยู่ทุกวัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีการเปิดระบบปรับอากาศตลอด
ลับกับการเติมระบบอากาศและการทำความสะอาด
เพราะฉะนั้นมันมีระบบเรื่องของการหมุนเวียนอากาศอยู่ตลอดเวลา
สินค้าต่างก็เลยไม่เสียหายนะคะ

ส่วนสถานบริการเพื่อสุขภาพอย่างฟิตเนสที่ไม่ได้อยู่ในห้างสรรพสินค้า
ก็ถือเป็นหนึ่งกิจการที่เขาได้รับการผ่อนปลนให้เปิดได้ในส่วนที่เป็นฟรีเวทนะคะ
แต่เราลองไปสำรวจดูแล้วหลายพื้นที่ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะ
เพราะเขามองว่าถ้าเปิดแค่โซนฟรีเวทอย่างเดียวเนี่ยคนก็มาใช้บริการน้อย
แล้วก็ยังอยากที่จะจัดการเรื่องความปลอดภัยลูกค้าพนักงานอยากจะเตรียมการให้มันดีพร้อมที่สุดก่อน
ซึ่งก็มีบางร้านเหมือนกันที่ตัดสินใจเปิดแล้วนะคะในช่วงเวลาสิบโมงจนถึงสามทุ่มค่ะ ครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้นะครับที่เป็นผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยเพิ่มขึ้นสามรายนะครับ
ทั้งหมดเป็นผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศและอยู่ในขณะการกักตัวของรัฐนะครับอยู่ในสถานที่กักกันของรัฐ
เป็นนักศึกษาชายที่เป็นคนไทยมาจากปากีสถานหนึ่งรายอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็เป็นนักศึกษาชายไทยที่มาจากอียิปต์สองรายนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบ
วันนี้มีผู้รักษาหายเพิ่มอีกหนึ่งรายนะครับและไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ยอดสะสมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยณขณะนี้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยไปแล้ว สามพันยี่สิบแปด รายรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สองพันแปดร้อยห้าสิบหก รายมีผู้เสียชีวิตสะสมห้าสิบหกศพ นั่นเท่ากับว่าเรายังมีผู้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกหนึ่งร้อยสิบหกรายด้วยกันนะครับ เรื่องของโควิด สิบเก้า ในไทยในวันนี้นะฮะ